คือผู้หญิงคนหนึ่งเขาโดนคุณสัย
แล้วที่บ้านเขาทำพิธีแก้คุณสัย

แล้วกินจิ้งจกตัวเป็นเข้าไป

แล้วมีคลิปออกมาให้ดูด้วยไปชมเลยฮะ

ผลักฉันล้มลงวันนั้นฉันเคยคิดว่าชีวิตฉันมันคงหมดความหมาย พอน้ำตามันไหลจนไม่มีเหลืออยู่ พอ
โอ้โหแล้วเพลงประกอบก็เหมือนแบบว่า

ถังน้ำเงินเมื่อกี้ใส่จิ้งจกไว้แล้วคนทำพิธีก็เลยเอามากรอกเข้าไปในปาก
อันนี้เรียบกินเข้าไปเรียบร้อยแล้ว ให้เธอคืนเธอก็แบบมันก็กระอักกระอ่วนอะนะ
นะฮะเขาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อ่ามหาสารคามนะฮะ
ก็เป็นคลิปที่ตัวเขาเองคือคนโพสต์เป็นตัวเขาเองนี่แหละ
มีผ้าห่มมีสายสินคนสองคนด้านบนอยู่ที่ด้านบนก็ทำพิธีสวดอะไรกันไป
ผูกโยงมาที่เธอจากหิ้งพระมามีหมอธรรมสองคนพระสงฆ์หนึ่งรูป
สวดทำพิธีกันไปสักพักญาติก็เอาจิ้งจกมา
เป็นนะใส่ปากให้เธอกลืนเข้าไป

แล้วดื่มน้ำตามไปเธอก็ดิ้นอยู่พักหนึ่งจิ้งจกมันก็แบบ
มันก็ดิ้นในปากเธอนะเธอก็ต้องกลืนไปแล้วว่าพยายามจะนิ่งลงนะฮะ
แล้วก็เอาคลิปนี้มาโพสต์ลงติ๊กต๊อก
ชาวเน็ตหลายคนก็ถามว่าไอ้คุณสัยที่ว่าที่ต้องถอนเนี่ยมันคือคุณสัยอะไร
แล้วกินจิ้งจกเข้าไปหลังจากกินแล้วอาการมันเป็นยังไงมันหายจริงหรือเปล่า
เธอก็ตอบนะครับว่าคือรู้สึกแปลกพอมองกระจกแล้วเหมือนภาพในกระจกไม่ใช่หน้าตัวเอง
เหมือนไปเห็นหน้าคนอื่นในกระจกไม่ใช่ตัวเอง
เหมือนมีวิญญาณสิงอยู่ในร่างเธอด้วย
ก็เลยให้พระดูพระท่านก็บอกว่าโดนคุณสัยอะไรแบบนี้ครับ
แล้วตอนกินจิ้งจกเข้าไปเนี่ยนะฮะเขาบอกว่ามันมันเหมือนเป็นยาขับถ่าย
ไล่ของคุณสัยที่อยู่ในตัวออกจากร่างกาย
มีแต่ผีที่อยู่ในตัววิ่งตามแขนตามขา

เพราะมีคนมาถามจิ้งจกลงท้องไปแล้วมันดิ้นอะไรลงคอ
มันดุ๊กดิ๊กในคอหรือเปล่า

แล้วต้องเอาตะกุดมาแขวนเอาไว้ตลอดเวลานะฮะ
ชาวเน็ตบางคนเขาบอกเขาเชื่อนะเรื่องคุณสัย
เพราะบางคนเคยโดนกับตัวมาเหมือนกัน
แต่ละคนก็มีการแนะนำวิธีต่าง
เอาน้ำที่ล้างเท้าพ่อแม่มากินมาอาบ
เอาผ้าถุงที่พ่อแม่ใส่มาคุมหัว
อะไรเป็นการแก้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลกันไป

เรื่องผ้าถุงบอกว่าโอ้โหบางทีเอาผ้าถุงมาครอบเนี่ย

แต่ว่าเราก็ไม่แนะนำให้ทำตาม

มันจะมีผลกระทบอะไรกับร่างกายหรือเปล่า
จิ้งจกเป็นด้วยนะ แต่ผู้หญิงคนนี้เธอตอบคอมเมนต์เหมือนกันนะ
เกือบตายในสิ่งที่มองไม่เห็น